ผู้ถูกรางวัลพาวเวอร์บอลลายแรกนะคะของสหรัฐอเมริกาแสดงตัวแล้วค่ะ
โดยยืนยันนะคะว่าจะยังคงใช้ชีวิตตามปกติแม้จะได้รับเงินรางวัลจำนวนมากก็ตามค่ะ
นางลิซ่าและนายจอนโรเบิร์ตสันโรบินสัน
คู่รักที่อาศัยอยู่ในรัฐเทนเนซี่ของสหรัฐ
กลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนนะคะจากการถูกรางวัลพาวเวอร์บอลงวดล่าสุด
โดยทั้งสองค่ะได้ออกมาเปิดตัวต่อสาธารณชนเมื่อวานนี้
พร้อมเปิดเผยว่าจะขอรับเงินส่วนแบ่งจำนวน ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านแปดแสนดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเป็นเงินสดค่ะ
แทนที่จะรับแบ่งจ่ายเป็นงวดนานถึง ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งทั้งสองได้วางแผนกับเงินก้อนใหญ่นี้นะคะ
บอกว่าจะนำส่วนหนึ่งไปจ่ายเงินกู้เพื่อการศึกษาของลูกทั้งสองคน
และเงินกู้อื่นที่ครอบครัวมีอยู่ค่ะ
โดยทั้งคู่ยืนยันในการแถลงข่าวนะคะว่า
แม้จะได้ลาบลอยจากพาวเวอร์บอลเป็นจำนวนเงินมหาศาล

โดยจะยังคงอยู่ในบ้านหลังเดิมและไปทำงานตามปกติ

มนุษย์ไม่สามารถนั่งอยู่เฉยโดยไม่ทำอะไรเลย
ซึ่งปัจจุบันนะคะฝ่ายชายทำงานเป็นพนักงานประจำศูนย์กระจายสินค้า
ขณะที่ฝ่ายหญิงเป็นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ดูแลผิวหนังค่ะ
คู่สามีพันรยานี้เป็นผู้โชคดีรายแรกนะคะ
ที่แสดงตัวจากจำนวนผู้ถูกรางวัลทั้งหมดสามราย
เป็นผู้ที่ซื้อสลากในรัฐแคลิฟอร์เนียและฟลอริดาค่ะ
ผู้ที่โชคดีจะต้องแสดงตัวภายในเวลา๑ปี
ขณะเดียวกันตามกฎหมายทั้งสองของทั้งสองรัฐ
จะต้องมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ให้สาธารณชนได้รับทราบด้วยค่ะ